คือตอนนี้ก่อนอันนี้เป็นปัญหากันเยอะเลยนะคะ

ระหว่างรถที่ถูกกฎหมายกับที่ผิดกฎหมาย

บริการรถรับจ้างสาธารณะผ่านแอปพลิเคชัน

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า

เตรียมที่จะทำให้รถเหล่านี้รถรับจ้างสาธารณะเหล่านี้ให้ถูกกฎหมายสักที

คาดว่าจะไปใช้ได้จริงสักประมาณมีนาคมหก
มันต้องมีขั้นมีตอนไปนะคะ
หลังจากนี้คุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า
ก็ต้องให้เจ้าภาพก็คือกรมการขนส่งทางบก
ไปดูซิว่ามันมีแนวทางอะไรได้บ้าง
โดยเฉพาะจะมีการจำลองโมเดลการให้บริการแกรปในต่างประเทศ
มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทในเมืองไทย
ตอนนี้กรมการขนส่งทางบกเขากำลังพิจารณากันอยู่
ศึกษากันมาซะแล้วก็เอามารายงานให้กระทรวงได้ทราบกัน
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมคาดว่าภายในเดือนนี้แหละ

คือการจะประกาศใช้โครงการหรือนโยบายอะไร
มันต้องผ่านกระบวนการผ่านขั้นตอน
ทีนี้เดือนนี้ค่ะคาดว่าจะสามารถยกร่างกฎกระทรวงแล้วเสร็จ
และเสนอต่อกระทรวงคมนาคมต้นเดือนพฤศจิกายน

คือกฎกระทรวงมันง่ายหน่อยขั้นตอนมันไม่ยุ่งยาก
เหมือนพรบเหมือนพระราชกำหนดต่าง
กฎกระทรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
สามารถที่จะให้คณะกรรมการยกร่างขึ้นมาได้เลย
พอยกร่างเสร็จปุ๊บเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ขณะที่ประชุมที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบก็เสนอให้กฤษฎีกา

มาตรวจดูซิว่ามันไปขัดต่อกฎหมายแม่บท

ถ้าเกิดว่าไม่ขัดส่งมาที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
สามารถลงนามประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาได้เลย

ผมว่าขั้นตอนสำคัญก็คือการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน
นี่ไงเพราะว่าก็มีสองมุมนะฮะจากสังคม
ส่วนหนึ่งก็เห็นด้วยอีกส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยนะคะ
แต่เอาล่ะถ้าเกิดว่ามันสามารถปลดล็อกออกมาเป็นกฎหมาย
บังคับใช้ได้จริงจะสามารถประกาศใช้ได้มีนาคม สองพันห้าร้อย
ถ้าเกิดมันใช้ได้จริงนะแน่นอนว่าผลดีมันตกกับประชาชน
เพราะมันเกิดการแข่งขันอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม

แน่นอนว่าเรื่องของการปรับปรุงบริการก็จะมากขึ้น
เราเองก็จะได้ใช้บริการรถดีมากขึ้น
ประชาชนมีโอกาสเลือกแต่ทีนี้ก็ถามว่าแล้วจะช่วยเหลือแท็กซี่ด้วยหรือเปล่า
คือมันมีมาตรการในการที่เตรียมจะช่วยเหลือผู้ประกอบการแท็กซี่นะ
เช่นเรื่องของการปรับอัตราค่าโดยสารที่เหมาะสม
มีการโฆษณาบนตัวรถได้กำหนดให้รถที่มีขนาดเล็ก
สามารถใช้เป็นแท็กซี่ได้แล้วก็บุคคลธรรมดา
เรื่องของอุปกรณ์ต่างเทคโนโลยีต่างเขาก็จะช่วยเหลือดูแลแท็กซี่
แล้วก็ให้สามารถมีอาชีพเดินหน้าต่อไปได้ทั้งสองฝั่ง